ไปต่อกันที่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเซานะครับกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพวินาที
รถจักรยานยนต์พุ่งไปชนกับรถเก๋งที่บริเวณโค้งหักศอกจนส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์พุ่งชนรถเก๋งอย่างจังบริเวณทางโค้งหักศอกทางเข้าวัดทองนพคุณ
ถนนสายพานทองขยายในพื้นที่หมู่หกตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายสมหวังสว่างญาติอายุ ห้าสิบสาม ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุคาดว่าคนขับขี่รถจักรยานยนต์ขี่มาด้วยความเร็วแล้วน่าจะขี่ตรงไป
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเก๋งคู่กรณี
ขับเข้าโค้งสวนมาพอดีจึงพุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บ
แต่รถเก๋งกลับไม่ยอมหยุดช่วยเหลือ
กลับขับทับร่างคนขับขี่รถจักรยานยนต์
แล้วลากไปกับพื้นถนนกว่าสิบเมตรจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา
บนถนนตรอกจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
นางรุ่งทิพย์เตชศรีหบุตรอายุห้าสิบสองปีเจ้าของร้านค้า
ที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุซึ่งกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์
ไว้ได้ระบุว่าได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ
ลั่นอยู่หน้าร้านพอวิ่งออกมาดูก็พบรถเก๋ง
และทับร่างคนขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วลากไปกับพื้นถนน
คนขับรถเก่งอ้างว่าเปิดเพลงเสียงดังจึงไม่ได้ยินเสียงรถชน
ล่าสุดคนขับขี่รถจักรยานยนต์อาการปลอดภัยแล้ว

ขณะที่คนขับรถเก่งคู่กรณียอมรับผิด

แต่ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดเลยเกิดอุบัติเหตุรถกระบะสองคันชนกัน
บนถนนสายด่านซ้ายบ้านโป่งชี
ในพื้นที่ตะบนโป่งอำเภอด่านซ้าย

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถทั้งสองคันพังยับเยิน

กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนทราบว่ารถทั้งสองคัน

ซึ่งเป็นทางโค้งลงเขาและมีฝนตกลงมา
ทำให้ถนนลื่นรถเสียหลักชนประสานงากัน